ส่วนเหตุการณ์นี้ค่ะเป็นเหตุการณ์แถวอ่อนนุษย์กรุงเทพก็กลางเมืองนะคะ
มีคนร้ายถือปืนไล่ยิงคู่อริจนบาดเจ็บสาหัสนะคะ
แล้วสาเหตุเป็นเรื่องมองหน้ากันแค่มองหน้ากันถึงขั้นไล่ยิงนะคะ
ชาวบ้านก็ต้องช่วยประถมพยาบาลเนี่ยค่ะ นี่นะคะที่ถูกยิงในบุญเนธบุญชูอายุสามสิบหก
ครับ เจ็บหนักนะคะกู้ภัยต้องช่วยนำส่งโรงพยาบาล
ซอยอ่อนนุษย์แปดสิบหกค่ะ มีกระสุนปืนตกอยู่ห้าปลอก
คนก่อเหตุคือนายทงชัยช้างทองคำอายุสามสิบสี่
ต้องขอบคุณชาวบ้านค่ะ ช่วยจับตัวเอาไว้ได้อืม
ทีมข่าวได้ภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะช่วงที่เกิดเหตุค่ะ
จะเห็นว่ามีผู้หญิงคนนึง วิ่งนำหน้า
นายบุญเนธคนเจ็บนะคะแล้วนายทงชัยผู้ก่อเหตุก็วิ่งตาม
เห็นไหมคะวิ่งตามหลังไป แล้วมีปืนไงคะ ครับ
แล้วยิง เนี่ย แล้วก็หลบหนีแต่สุดท้ายชาวบ้านก็ช่วยกันจับผู้ก่อเหตุเอาไว้
ออยนามสมมุติค่ะแม่ยายคนเจ็บและเห็นเหตุการณ์บอกว่า
คนเจ็บกับคนก่อเหตุเขาทะเลาะกันตั้งแต่เดือนก่อน
นายบุญเนธมีอาชีพขับรถเก็บขยะ นายธงชัยผู้ก่อเหตุไปหาว่ามองหน้า
จนวันนี้ ผู้ก่อเหตุพกปืนมา ก่อนหน้านี้ทะเลาะกันนิดหน่อยเองนะคะ
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ผู้ก่อเหตุชักปืนมาขู่
แล้วก็บอกว่าถ่ายคลิปใช่ไหมเดี๋ยวโดนยิงนะพูดเสร็จเอาปืนไล่ยิงเลย
นี่ค่ะแล้วชาวบ้านก็เลยช่วยกันจับตัวคนก่อเหตุเอาไว้อย่างที่บอกค่ะ
ทีมข่าวของเราได้คุยกับนางวรรณภาอายุสี่สิบปีภรรยาของคนเจ็บนะคะ
เขาบอกว่าผู้ก่อเหตุตั้งใจจะมาฆ่าสามีแล้วก็ฆ่าเธอก่อนหน้านี้เคย

ผู้ก่อเหตุไปหาว่าสามีเธอมองหน้าหาเรื่อง
แต่มาถึงวันนี้ตั้งใจพกปืนมาก่อเหตุเลย
คือเรื่องที่มองหน้าที่ทะเลาะกันมานานแล้วอะค่ะ

แล้วมายิงเธอกับสามีให้ตาย
บอกว่าสามีเป็นพนักงานขับรถเก็บขยะของกรทม.
คนยิงก็เป็นพนักงานขับรถน้ำของกรทม

แค่เหมือนกับมองหน้ากันหาว่ามองหน้ามองหน้าทำไมอะไรอย่างนี้
สามีเธอก็คือสาหัสนะคะ
ตัดขาเลยอะถึงขั้นต้องตัดขานะคะ
ก็เลยกังวลว่าแล้วจะไงชีวิตจะยังไงต่อ

ก็จะต้องดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุดค่ะ
หนูอะตอนนี้ทางโรงพยาบาลไม่สามารถช่วยเหลือได้เครื่องมือต้องส่งต่อที่วิภารามยังไม่รู้แล้วเขาบอกว่าถ้าช่วยไม่ทันต้องตัดขาแล้วใครรับผิดชอบแฟนหนูอะ เขาขับรถขยะ
รับผิดชอบเขาแต่ต้องไปโรงพยาบาลเอกชนอะใครจะจ่ายตังค์ หนูก็ไม่รู้เหมือนกันอะ หนูก็เอาถึงที่สุด หนูไม่ยอม โอ้ยเจ็บหนักนะคะพ่อของผู้ก่อเหตุบอกว่าลูกชายใจร้อนครับ

ตัวเองก็มีลูกเมียที่ต้องดูแลนะ

อยู่บ้านคนละหลังกันพ่อบอก ว่าอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าจะ ก็มีบ้างบางครั้งเขาก็
เกินอยู่ว่าอะไรเงี้ยเขาเบาก็บอกว่าใจเย็นๆนะลูกว่าสมัยนี้ ใจร้อนไปไหนก็ครอบครัวเราอีกอะไรเงี้ย
ไม่รู้ครับ เพราะผมไม่ได้เจอลูกมาเป็นเดือนแล้ว
คุณผู้ชมคะล่าสุดตำรวจก็ต้องสอบปากคำผู้ก่อเหตุ
แล้วก็คุยกับภรรยาของคนเจ็บนะคะ
โดนข้อหานักค่ะพยายามฆ่า
และข้อหาเกี่ยวกับอาวุธปืนนะคะ

ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเหตุการณ์มันแค่มองหน้ากัน